นานครั้งเราก็จะได้เห็นแก่นำพักการเมืองแล้วก็นักวิชาการ
เริ่มที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเนื้อหาของร่างรัฐมนูล
ที่จะมีการทำประชามติกันในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
ซึ่งทุกคนต่างก็มีความคิดไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับ
เป็นร่างรัฐมนูลที่ไม่ต้องการให้ได้รัฐบาลเสียงข้างมากครับ
ที่รัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยได้อ่านแล้วเนี่ยนะคะทำให้ดิฉันมีความกังวลว่าการออกแบบแบบนี้เนี่ย
ผลที่จะเกิดกับประชาชนนั้นค่อนข้างที่จะมาก
เพราะรัฐบาลนั้นจะไม่สามารถดำเนินการทั้งการพัฒนาประเทศ
ทั้งการแก้ไขปัญหาต่างๆพรรค
เมืองนี้แทบจะกำหนดนโยบายด้วยตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะคะ
ก็คงจะมีสภาพไม่ต่างอะไรกับเป็ดง่อย
สำหรับรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญนี้
อลิซาเบธ วาเลน เขียนบอกว่าประเทศไม่ได้อยู่ได้เพราะประชาธิปไตย
แล้วก็ไม่ได้อยู่ได้เพราะรัฐธรรมนูญ ไม่ได้อยู่ได้เพราะกฎหมาย
แต่ประเทศจะยั่งยืนอยู่ได้ด้วยกำลังของพลเมืองดีที่ไม่ดูดาย
และยอมแพ้ต่อคนชั่วคนทุจริตที่กัดกร่อนทำลายประเทศชาติพลเมืองดี
จึงต้องยืนหยัดรักษาบ้านเมืองไว้ให้มั่นคงเพื่อลูกหลานต่อไป
ซึ่งทั้งหมดก็เป็นข้อเสนอจากงานเสวนาทางวิชาการในหัวข้อร่างรัฐธรรมนูล
กำกับรัฐบาลไว้อย่างไร
ซึ่งก็จัดขึ้นโดยสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
ซึ่งในช่วงท้ายของงานเสวนาคุณหญิงสุดารัฐก็ยังได้เรียกร้อง
หรือว่าการเมืองสะอาดเพื่อไม่ให้การเมืองกลับไปสู่แบบเดิม
ขณะที่นักวิชาการที่มาร่วมแสดงความเห็นทั้งนายศิโรธคล้ามไพบูลย์นางนฤมลทัพจุมพล
ก็เรียกร้องให้เปิดพื้นที่ประชามติเพื่อแสดงความเห็นร่างรัฐมนูลได้
และเห็นว่าหากยังควบคุมแสดงออกอย่างเข้มข้นตามมาตรา หกสิบเอ็ด หรือใช้อำนาจหัวหน้าคสช มาตรา สี่สิบ
ก็กังวลว่าประชาธิปไตยอาจไม่กลับสู่ประเทศไทยตามที่ทุกคนอยากเห็นครับ